เรื่องของผู้อำนวยการวัยห้าสิบเอ็ดปี
ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ที่ไปมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเด็กนักเรียนหญิง

ท่านตามข่าวกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับ

ทางตำรวจเปิดเผยความคืบหน้านะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกคารมบุญสด
ภูมิกับการสพบัวใหญ่บอกว่า
หลังจากที่ทางตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
ได้สอบปากคำเด็กนักเรียนหญิงผู้เสียหาย

ก็ปรากฏว่านักเรียนหญิงให้การว่า
ถูกนายณฐาพบบุญทองโท
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัยห้าสิบเอ็ดปี
กระทำชำราวหลายครั้งในหลายสถานที่
ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
รวมทั้งยังยอมรับว่า

และอยู่กินกับเด็กนักเรียนชายชั้นม๓
ก็มีความสัมพันธ์ทางเพศกัน
ในช่วงก่อนที่นายณฐาพบ
จะเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน

แล้วก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบข่าวก็คือแม่ของเด็กหญิงคนนี้เนี่ย

พอสอบปากคำอะไรเรียบร้อยแม่ก็ได้ฟังด้วยนะครับ
ตกลงทางแม่ของเด็กหญิงคนนี้

ให้ดำเนินคดีกับนายณฐาพบแล้วนะครับ
รวมทั้งให้ดำเนินคดีกับนักเรียนชายชั้นม๓
ที่เป็นแฟนเก่าของลูกสาวด้วย
ตกลงทั้งผู้อำนวยการโรงเรียน

ไปเสียจากบีดามารดาเพื่อการอนาจารย์

ส่วนเด็กนักเรียนหญิงชั้นม๒อายุสิบสี่ปีคนนี้แล้วก็คุณแม่นะครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในความดูแลแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัว
จังหวัดนครราชศรีมานะครับเพราะว่าต้องฟื้นฟูเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับ
เพื่อนของเด็กนักเรียนหญิงโรงเรียนเดียวกันอีกสองคน
ที่ก็ถูกนายณฐาพบกระทำอนาจารย์เหมือนกันตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านไปอยู่ที่บ้านตามปกติได้แล้ว
อันนี้เรื่องของคดีอาญานะครับ
ส่วนเรื่องทางวินัยในการสอบสวนทางวินัยนะครับ
นายสุวิทย์ศรีฉายรักษาราชการแทนศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมาเปิดเผยว่า
หลังจากแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนความผิดทางวินัยร้ายแรงกับนายณฐาภพแล้ว
เมื่อวานนี้ได้นำหนังสือไปส่งผู้มนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
นครราชสีมาเขตหกเพื่อแจ้ง ไปถึงนายณฐาภพให้รับทราบโดยหลังจากรับหนังสือแจ้งให้รับทราบแล้วก็จะมีกรอบระยะเวลาสิบห้าวันที่จะต้องมารายงานตัวเพื่อเข้า
สู่กระบวนการสอบสวนในกรอบระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
กฎกคว่าด้วยกันเรื่องสอบสวนวินัยนะฮะก็ ถ้าสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงของกรณีนี้คือภายในกรอบหนึ่งร้อยแปดสิบวันแต่ผมคิดว่าคดีนี้นะครับเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจ ทางคณะกรรมการสอบสวนนะฮะโดยเฉพาะ ทีมนี้นะครับคงจะทำอย่างรวดเร็วนะครับ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์ละฮะเร่งเพราะว่าอยากให้สรุปสำนวนโดยรวดเร็ว อ่าก็ท่านรักษาราชการแทนศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา

แม้ว่ากรอบตามระเบียบราชการจะหนึ่งร้อยแปดสิบวัน

คงไม่ยาวนานหรือว่าต่อเวลาอะไรไปอีกนะครับ